มาถึงช่วงสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมือง
ปัดนี้ต้องจับจ้องไปที่คำชี้มูลของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
กับโครงการประดับไฟที่ลานคนเมืองของกรุงเทพมหานคร
จนมีสมาชิกพักประชาธิปัตย์เองนะครับ
มีการเรียกร้องให้หัวหน้าคอสชใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ครับ
สั่งให้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครยุติบทบาทในการทำหน้าที่
แต่ว่าบรรดาคอลัมนิสต์ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็บอกว่า
การใช้อำนาจตามมาตราสี่สิบสี่ต้องใช้กับเรื่องที่เหมาะสมสำคัญ
ไม่ใช่เหวี่ยงแหไปหมดแบบนี้
ติดตามพร้อมกันนะครับในสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองวันนี้ครับ

เปรี้ยงขึ้นมานี่ ผลตามกฎหมายก็ยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ
เพียงแต่ว่าเออมันผิดนะนะยังไม่ใช่ต้องส่งเรื่องให้ปปชชี้อะไรกัน
ชี้กันต่อไปอีกว่าเป็นผิดไหมจะได้ถูก ระงับการปฏิบัติหน้าที่หรืออะไร
ทำนองนั้นเนี่ยนะครับ แต่เพียงแค่นั้นเองเนี่ยนะครับ
มันมีปัญหาเกิดขึ้นทันทีในพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งคนของพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาเล่นงานเลย
สั่งพักเลยทันทีนะครับ ซึ่งถ้าเราจะดูย้อนหลังกลับไปเนี่ย ปัญหาเรื่องไฟเนี่ย ค่ะ
ก็มีการร้องกันในประชาธิปัตย์ว่านี่เป็นการทุจริต
คอร์รัปชันกันเกิดขึ้นนะอะไรนะ มันชี้เห็นว่าในประชาธิปัตย์ใน
ตั้งแต่ ในช่วงนั้นมาจนถึงช่วงนี้เนี่ย เขาเกิดความขัดแย้ง
ในการนำกันอย่างรุนแรงพอสมควร เพราะว่าบิ๊กหมูเนี่ย
คุณชายสุขุมพันธ์เนี่ยก็ถูกมองว่าเอ๊ะ
เขาน่าจะมาขึ้นมาชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคนะนะ
แต่ทางคุณอภิษฎเองก็เขาก็ยังอยากเป็นอยู่อะไรเงี้ย
แกก็ดูแล้วก็ความสัมพันธ์การสนับสนุน
ส่งเสริมภายในพรรคเนี่ยอาจจะ ติดขัดในเรื่องของกทม.
ที่ยังไม่ได้ ออกแสดงอะไรให้เห็นชัดเจนนะครับ
ก็มองดูเป็นอย่างนั้นเนี่ย ก็เลยทำให้ปัญหา อ่า
ของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย เรียกว่า ปัญหาภายในของเขาเอง
งัดข้อกันอย่างรุนแรงจนกระทั่งคนในพรรคเองเนี่ยค่ะ
เขามองดูประชาธิปัตย์เองตอนนี้มันก็สถานะเนี่ยดูมันไม่ค่อยดีนะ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

เผื่อว่าคนที่มารักษาการก็คงจะเป็นของประชาธิปัตย์
จะเข้ามาซึ่งอาจจะทำอะไรได้ดีกว่านั้นอะไรอย่างนี้

ว่า ประชาธิปัตย์เองในทางการเมืองของเขาเนี่ย
ดูว่า ความขัดแย้งของเขา ในขณะนี้ในแกนนำหลักๆเนี่ย
ในระดับตัวที่เป็นหัวหน้าเนี่ย ไปด้วยกันไม่ได้แล้ว
หลังจากนั้นอาจจะมีทั้งผู้บริหารภายในตามมาอีกอะไรมาอีก
นะครับว่าอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดขึ้นอีก
อันนี้นี่เป็นจุดเขาเรียกว่าแตกหักแล้ว
สำหรับพรรคประชาธิปัตย์ในการบริหารนะฮะ
แต่มองอีกแง่หนึ่งถ้าไม่มีมูลสตงเอง
ทั้งหลายทั้งปวงของเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นในกทม.
เกิดขึ้นจะว่าจากการเมืองไม่การเมืองผมไม่รู้นะครับแต่ว่า
มีการหาประโยชน์ แล้วก็จับได้ว่ามีการทุจริต แต่ใครจะทุจริต อืม ค่ะ
ก็ต้องสอบสวนหาความผิดกันต่อไปนะครับ
เรื่องการจับทุจริตการคอรัปชันเนี่ย
มันมีอยู่ทั่วทุกหัวระแหง
เป็นปัญหาที่สำคัญยิ่งในบ้านเมืองของเรานะครับ
ใน ที่ผ่านๆมาก็ไม่เพราะการทุจริตการคอร์รัปชัน
การ กำหนดนโยบายเป็นทุจริตเชิงนโยบาย
ที่ใหญ่โตมโหลานหรือที่ทำให้เกิดวันนี้ขึ้นมา
ที่มีคณะเข้ามาต้องการที่จะรักษาเยียวยาบาดแผล
อันรุนแรงของประเทศชาติเนี่ยนะครับ
มันทำให้มองไปเห็นว่า ทุกจุดทุกหย่อมหญ้าของบ้านเมืองเราเนี่ยนะครับ
ไม่ว่าการปกครองในส่วนกลางในส่วนภูมิภาค และส่วนท้องถิ่น
ที่มีการเลือกตั้งมีผู้บริหารมา แตะไปตรงไหนก็จะแทบจะเจอเรื่องทุจริตกันไม่เว้นแต่ละวัน นะครับ ค่ะ
จนแทบกล่าวได้ว่ามีเลือกตั้งที่ไหนมีทุจริตที่นั่น
ทุจริตตั้งแต่การเลือกตั้งเข้ามาสู่อำนาจ
เมื่อมีอำนาจแล้วก็แสวงหาผลประโยชน์กรอบโกยนะครับ

คิดกันไหมว่าจะหาวิธีป้องกันไม่ให้วงจรเดิมเนี่ยเกิดขึ้นว่า
เลือกตั้งเข้ามาโดยทุจริต และเข้ามาหาอำนาจ
เมื่อได้อำนาจแล้วก็มีการทุจริตเกิดขึ้นอีก แล้วก็จะ ต้องปราบปรามกันอีก อือ ฮึ
สังเกตเห็นไหมครับว่า ทุกอย่างทุกวันเวลานี้เนี่ยทั้งเรื่องกทมก็ดี
เรื่ององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นก็ที่ที่มีหลาย ๆ แห่ง ที่เกิดมีคำสั่ง ค่ะ
มสี่สิบสี่ออกมาใหม่อีกแล้วว่าให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน
ในการที่จะดำเนินการแต่งตั้ง ผู้บริหารและสภาที่ จะต้องพ้นจากตำแหน่งไป
ก็ถึงขนาดต้องใช้คำสั่งอำนาจพิเศษใช้ม สี่สิบสี่ ซึ่งผมบางทีการทุจริต
แง่ที่ว่าเหมือนกับสำนวนจีนเขาบอกว่า
จะฆ่าไก่ยายต้องใช้มีดโค
คือเอามีดฆ่าวัวมาฆ่าไก่
ที่จริงอำนาจของมสี่สิบสี่เนี่ยมันเป็นอำนาจที่

นะไอ้เรื่องเล็กเรื่องน้อยมโนสาเล่อะไรเนี่ย

ถ้าอ้างว่าต้องใช้มสี่สิบสี่เพราะติดขัดตรงกฎหมายเนี่ยนะ
จริงแล้วเรามีสภานิติบัญญัติไว้ทำไม
ไว้ตั้งคำถามพ่วงประชามติอย่างนั้นเหรอ เร่ง กฎหมาย สาม อาจจะเร่งรัดไม่ พอค่ะ
วาระรวดในวันเดียวนี่มันทำได้อยู่แล้ว
แต่การเฉียบขาดทางด้านคำสั่งเอง

ที่ผ่านมาในหัวหน้าคสชเองก็พยายามที่จะประกาศ
เกี่ยวกับเรื่องม สี่สิบสี่ เรื่องเอ่อปราบปรามเรื่องการทุจริตมาแล้วหลายรอบ
สุนทรมองว่ามันได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงคะ?
ท่าดีนะแต่ทีเหลวหรือเปล่าเนี่ย ไม่ค่อยแน่ใจ
เพราะว่าผลลัพธ์เนี่ยยังสัมผัสได้ไม่มาก
ม สี่สิบสี่ ก็อาจจะเป็นเพียงแค่เมื่อใช้กฎหมายปกติเนี่ยมันล่าช้า

ก็ใช้ม สี่สิบสี่เนี่ย เปิดช่องเปิดทางแล้วก็เข้ากระบวนการกฎหมายปกติอะไรไปบ้าง
ไปตามกระบวนการของมันก็ผลลัพธ์ก็น่าจะออกมาช้าหน่อย
แต่ว่า เท่าที่ดูนะครับ
บางทีม สี่สิบสี่เนี่ย ก็มักจะใช้เพื่อ รวบอำนาจ ได้เหมือนกัน อืม

ครับเอาเนี่ยอย่างที่คุณทงชัยว่าเนี่ย
เข้าใจง่ายๆก็คือ ดึง อำนาจสรรหาแต่งตั้งเนี่ยจากผู้ว่าราชการจังหวัด
ที่มสี่สิบสี่ฉบับก่อนหน้าของคสชนี่แหละให้
ให้ไว้ในการ ใช้เกี่ยวกับสภาอบตการปกครอง ส่วนท้องถิ่นอะไรเนี่ยนะฮะ ค่ะ ค่ะ

ให้ประหลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานสรรหาเนี่ย

พูดตรงก็คือรวบอำนาจ ที่มันกระจายอยู่
เข้ามาอยู่ ที่ที่ส่วนกลาง ซึ่งมันสวนทางกับการที่เราจะกระจายอำนาจ
อ้างว่าเพื่อป้องกันการวิ่งเต้น
มาอยู่มาอยู่ที่มหาทัยเองเนี่ย
มันอาจจะมีช่องทาง วิ่งเต้นที่เป็นท่อประปาใหญ่ขึ้นก็ได้ นะ
อีกอันหนึ่งนะฮะ มสี่สิบสี่สำหรับการแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจที่ค้างมาครึ่งปี
นะครับ ก็ให้อำนาจผบตรคนเดียว
ไม่ได้มีคณะกรรมการพิจารณาอะไรอย่างที่เคย
ก็อ้างว่า มันมันมีการฝากปีอะไรกันแล้วก็ ล้น ตัวฝากเนี่ย

ไอ้ส่วนที่ว่ามีค่าตำแหน่งมีอะไรหรือไม่เนี่ย

มันไม่ได้แก้ไขตรงนั้นเลย
มสี่สิบสี่ในเชิง ทำให้มันดีขึ้นหรือปฏิรูปเนี่ย
อันนี้ก็คือจะให้เข้าใจมสี่สิบสี่ว่า
อย่างไรดีล่ะใช่ไหมฮะแต่นี่ผมไม่อยากจะให้เอ่อ
มองกันไปตรงนั้นผมอยากย้อนไปถึงกทมนิดหนึ่ง
นะครับผมไม่อยากให้คุณชายสุขุมพันธ์เนี่ยนะครับ
ใช้ประเด็นการเมืองเนี่ย นะ มาตอบโต้
ซึ่งมันก็มีความเป็นจริงเพราะว่าประชาธิปัตย์ทางการเมืองเนี่ยมีความเป็นจริง
เพราะว่าประชาธิปัตย์เคยประกาศลอยแพร่
สตงที่ชี้ออกมาแล้วก็ส่งเรื่องให้ปปชเนี่ย เท่าที่ติดตามตามข่าวนะครับ
มันก็มีส่อพิรุธ หลายจุด นะฮะซึ่งน่าจะต้อง เคลียร์แล้วก็ตรวจสอบออกมาให้มันโปร่งใส ค่ะ
วิธีที่จะให้มันโปร่งใสเนี่ยคุณชายไม่เห็นจำเป็นจะต้องมาใช้ action ทางการเมือง นะฮะ
ถ้าจะให้สง่างามพระคุณชัยก็บอกยินดีให้ตรวจสอบ ค่ะ
เพราะว่า กฎหมายมันก็ดำเนินไปตามขั้นตอนให้ปปชไปชี้มีมูลหรือไม่
ถ้ามีมูลก็หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปเอาตามนั้น
ประชาธิปัตย์เองเนี่ยก็ไม่เห็นต้องเร่งรัดว่าขอมสี่สิบสี่มาเถอะให้หยุดทำงานซะก่อนอะไรเงี้ย
คือไม่อยากจะเอาประเด็นการเมืองมาแซงหน้าของความจำเป็น
ประชาธิปัตย์เองก็คงจะกลัวว่าอาจจะถ้านั่งอยู่ในตำแหน่งเหมือนเดิมแล้ว
อาจจะไปทำอะไรเกี่ยวกับหลักฐานหรือเปล่า
เพราะมีหลายโครงการที่เขาเตรียมที่จะยื่นเรื่อง
แล้วก็หลายโครงการที่ยื่นแล้วรอแถลง
อันนี้ที่ของประชาธิปัตย์เนี่ยผมมองดูว่า
ในส่วนของพรรคเขาเนี่ยนะ เขามองเป็นเกมการเมือง
ส่วนการจะสอบสวนผลสอบสวนจะออกมายังไงยังไงเนี่ยนะ
ก็ว่ากันไป เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร อืม
แต่ในช่วงจังหวะของเขาเนี่ยเพราะเขามีปัญหาอยู่
เขาต้องใช้เรื่องนี้มองดูว่านี่เป็นการเมืองนะ

ต้องจัดการก่อนนะ อันนี้เป็นเขาเรียกโชคดีนาทีทองแล้ว ค่ะ
ขอว่าไปก่อนเลยนะครับ
อยากจะพูดเรื่องเกี่ยวกับมสิบสี่บ้างนิดหน่อยนะครับคือ
มสี่สิบสี่ของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยที่ออกมาเนี่ย ดู
ออกมาบ่อยนะฮะ ออกมาจัดการ
เรียกว่าตั้งแต่เรื่องของ หวยนะฮะ
คดีต่างเล็กเกินว่ากันเข้าไป

ในยุคก่อนๆเนี่ย มันจะมีแบบเดียวกับม สี่สิบสี่แต่คืออำนาจพิเศษ ที่ให้กับนายกรัฐมนตรี
ในการที่ใช้อำนาจพิเศษในการจัดการแก้ไขปัญหาของประเทศอย่างฉับพลันเฉียบขาด
เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต ซึ่งสมัยก่อนนั้นเวลาจะใช้อำนาจที่อย่างสมัยก่อนมีม.
สามารถสั่งประหารชีวิตได้อะไรอะไรได้ เรื่องถ้าไม่ใหญ่จริงเนี่ย ไม่มี
มาตรา สี่สิบสี่ คืออำนาจพิเศษสูงสุดนะครับ แต่ถึงขนาดที่ใช้ไปประหารชีวิตคนโน้นคนนี้
อย่างในสมัยก่อนที่เป็นอำนาจเผด็จการสมบูรณ์แบบเนี่ยมันก็หนักไปหน่อย
ผมยังขอบคุณพลเอกประยุทธ์นะครับ ที่ใช้ม สี่สิบสี่ อย่างอย่างอย่างยับยั้งชั่งใจ
คือสังเกตดูว่าไม่มีการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ไปแทนอำนาจตุลาการ อ่า
คือไม่สั่งมสิบสี่ไปประหารชีวิตใครหรือขังใครจำคุกใคร
แต่ขณะเดียวกันกลับมาใช้มโนสาเล่จน คนรู้สึก
ก็เปรียบเหมือนกับเอามีดปังตอสับหมูเนี่ยไปปอกมะม่วง
เท่าที่สังเกตมาดูเนี่ยนะฮะนายกก็พยายามระมัดระวังในการใช้ ใช่
นะครับ แก้ปัญหาอะไรที่มันอุดตันนะฮะ
โดยเฉพาะเรื่องการปราบปรามเรื่อง ทุจริตเนี่ย
ก็มีการออกคำสั่งเอามาพักงานไว้ก่อนออกจากหน้าที่มาก่อนมาตรวจสอบก่อน
ใครไม่ผิดก็คืนความเป็นธรรมให้ใครผิดก็ลงโทษกันไป
อันนี้ก็เห็นเป็นบรรทัดฐานอยู่ นะครับ แต่มสี่สิบสี่ระยะหลังๆเนี่ย ค่ะ พอไหม
ผมขอหมายเหตุไว้หน่อย มันมีอะไรน่าสงสัยอะ ว่ามันออกมาเอ่อ
เพราะว่า ตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ย ต้องการออก
หรือว่าถูกกดดันให้ออกถูกผลักดันให้ออกหรือไง
คือมันพานไปสงสัยถึงว่าอำนาจของคนใช้ม สี่สิบสี่เนี่ยมันมีอะไรแทรกแซงหรือเปล่า
ผมขอหมายเหตุไว้อย่างนี้ครับ